แม่ เอาทุกผู้ชมครับฝนตกทุกวันนะฮะ
ถนนหลายพื้นที่ยังท่วมขังอยู่ขับรถต้องช้า
รถใหญ่ขับเร็วเจอน้ำขังนี่ไปสาดกระเด็นไปถึงคนรอบแบบนี้ก็

โอ้โห ใช่ โอ้ยแบบนี้มันผิดกฎหมายนี่
เออมันไม่ได้นะคะ ถ้าจะบอกได้ไหมว่าไม่รู้ว่ามีน้ำ
ท่วมขังเป็นแอ่งอยู่ขอบทาง แต่ก็ไม่ควรจะขับเร็วหรือเปล่า
ถ้าขับไม่เร็วน้ำมันไม่กระเด็นขนาดนี้นะ อืม แต่ผมเชื่อว่าเห็น
เพราะไฟจากถนนมันมี คือเราต้องเห็นอยู่แล้วว่าแหม โอ้โห
นี่เห็นไหมเป็นแอ่งนะข้างหน้าน่ะ แล้วมีคนเดินด้วยนะ
เขาเหยียบเบรกนิดนึงนะเห็นไฟเบรกมันขึ้นนิดนึงก่อนน้ำจะสาดเข้าไปอะ
วันนี้ฮะมีสองสามคนแล้วครับทุกผู้ชมครับ
มีคนเอาคลิปนี้โพสต์ไว้นะฮะในกลุ่มควายเอ้ย
อันนี้ชื่อกลุ่มนะชื่อกลุ่มเขานะ ชื่อกลุ่มดีดี
ชื่อกลุ่มควายเอ้ย นี่ฮะบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยลาดกระบังซอยยี่สิบแปดนะครับในกรุงเทพ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องจิตสำนึกของคนขับรถ
เจ้าของรถคงเห็นแล้วล่ะว่ามีกล้องที่เขามีกล้องหน้ารถ
เขาเห็นรถว่าโอ้โหคุณขับไปขนาดนี้นะครับ
หรือมีเหตุผลอะไรก็ลองชี้แจงมา
บอกทางแอดมินเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
โอ้โหผมไม่เห็นจริงไม่ได้ตั้งใจจริงหรือยังไง ค่ะ
แต่ว่ากฎหมายจราจรทางบกนะครับมีโทษนะฮะ
คือความผิดแบบนี้เนี่ยถ้ามีคนสามารถถ่ายรูปได้
จดทะเบียนรถได้แล้วเขาเอาไปแจ้งตำรวจเนี่ยมีโทษนะฮะ
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

กรณีที่น้ำเนี่ยไปสาดโดนเขาหรือถ้าเกิดทรัพย์สินเขาไปเสียหายด้วยเนี่ย
ก็จะมีความผิดเรื่องทำให้เสียทรัพย์จะถูกโทษเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ มันมีความผิดตามกฎหมายค่ะครับ